คุณผู้ชมครับมีรายงานเข้ามาว่านายทักษิณชินวัตร
ได้ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้วครับ
เนี่ยไปสัมภาษณ์นายวิศนุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรี
คือท่านให้สัมภาษณ์นะครับโดยยืนยันนะครับบอกว่า
ครับนายทักษิณเนี่ยอยู่โรงพยาบาลจริงนะฮะแล้วก็ออกจากเรือนจำ
พิเศษกรุงเทพมหานครมาตามขั้นตอนแหละแล้วก็ป่วยหนักจริงๆความดันเนี่ยนะครับขึ้นเกือบสองร้อยมิลลิสองร้อยมิลลิเมตรประหลอดนะครับกินยาสลายลิ่มเลือดแล้วก็เป็นภูมิแพ้นะครับ
แล้วมีอาการสลดหดหู่อาการก็เลยสุดนะฮะ
แต่จะสุดหนักแค่ไหนเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกทราบแค่นี้นะครับ
คือ การขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะฮะคือจะเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เรื่องของอาการป่วยด้วยหรือเปล่านักข่าวถามอันนี้อันนี้สามารถยื่นเรื่องนี้ด้วยได้ไหม
ประกอบด้วยได้ไหมอาจารย์วิศนุอธิบายบอกว่า
คนที่จะขอพระราชทานอภัยโทษส่วนใหญ่จะไปอ้างถึงคุณงามความดี
หรือว่าความดีที่เคยทำมานะครับหรือว่าความดีในปัจจุบันนะนี่คือหลัก
นักข่าวถามว่าการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับถึงมือท่านหรือยังตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะ
นะครับอาจารย์วิศนุก็ตอบตามตรงบอกถึงแล้วนะครับ
แล้วจากนี้ก็จะเป็นไปตามกระบวนการ
นักข่าวถามต่อว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
เป็นขอในนามส่วนตัวของนายทักษิณหรือครอบครัวนะครับ
นายวิศนุบอกตรงนี้ขอไม่ตอบนะครับ
ขณะนี้เป็นการขอส่วนตัวนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับขอพระราชทานอภัยโทษส่วนรวมนะครับ

ที่รับโทษมาแล้วเท่าไหร่

อาจารย์วิศนุบอกว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ย

แต่จะเสร็จสิ้นทันกระบวนการของรัฐบาลนี้หรือเปล่าเนี่ย

มันอยู่ที่รัฐบาลใหม่เนี่ยจะจะทำงานเริ่มเมื่อไหร่

นักข่าวถามเป็นคำถามสุดท้าย
ถามว่าการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณเนี่ยขอสามคดีเลยไหม

ไม่ได้ตอบคำถามนี้เช่นเดียวกับ

แล้วก็จะขอบวชเลยหรือเปล่านะครับ

หากได้รับการพระราชทานอภัยโทษ
คำถามนี้ท่านก็ไม่ตอบเช่นเดียวกัน

การขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรครับ ค่ะ